แล้วก็ถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
แสดงความยินดีกับทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับ

แต่ว่าครั้งนี้การเตรียมทีมของเรานั้น
มองไปถึงฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียน

ผู้เล่นหน้าใหม่ของเรานั้นยังต้องจัดการนะครับรับมือกับความกดดันในช่วงวินาทีของการเล่นบางช่วงเวลาอยู่
ดังนั้นเรื่องประสบการณ์สำคัญนะครับต้องใช้รายการนี้ในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ก่อนที่จะไปคว้าแชมป์นะครับในรายการสำคัญนั่นก็คือชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซีย
ต่อเนื่องกันเลยนะครับในวันที่ห้าถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้
ฟอร์มในช่วงที่ผ่านมานะครับของทีมชาติไทยเราที่เป็นนักเตะหน้าใหม่หลายต่อหลายคนเนี่ย
ก็น่าชื่นชมนะครับบางคนนั้นไม่เคยติดทีมชาติเลยมีโอกาสในการลงเล่น
ก็แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถงัดศักยภาพจากการเล่นในลีก

แล้วมีโอกาสที่จะติดทีมไปเล่นในอินโดนีเซีย

ก็แน่นอนถึงแม้จะพลาดหวังจากการโดนตัดตัวไป
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะเอาประสบการณ์ทีมชาติเนี่ย
ไปพัฒนาตัวเองในการเล่นลีกต่อไป
เพื่อกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง

เราพลาดไม่ได้ผมรวบรวมลูกยิงครับ
ที่ถือว่าติดอันดับลูกยิงสุดสวย

ส่วนช่วงที่สองเราจะพูดคุยครับ

ที่เป็นดาวรุ่งตัวเป้าของทีมชาติไทย
กับหนึ่งวันของเขาว่าเขามีวิธีการใช้ชีวิตอย่างไร

หนึ่งวันที่เราตัดมาอาจจะไม่ได้นานมากเนี่ย
ถ้าน้องดูแล้วอาจจะสร้างแรงบันดาลใจ
ในการมาเป็นนักกีฬาอาชีพก็มีความเป็นไปได้

จะพูดคุยกับทางโค้ชสุชินเอี่ยมฉลาดนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุญสือที่มาไกลมาเร็วนะครับ
เพียงปีแรกของการทำงานในฐานะโค้ชแบบเต็มตัว
ก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์สโมสรอาเซียนได้

ก็อยู่ในทีมงานสตาร์ฟชุดนี้ของปูปิสด้วย

ของการแข่งขัน ไทยแลนด์ ไฟว์ ครับ

และเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้เล่นหน้าใหม่ทีมชาติไทยหลายคนแน่นอน

ที่เราสามารถคว้าแชมป์สมัยแรกได้สำเร็จ
วันนี้ทีมงานไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โต๊ะเล็กเอ็กซ์ตร้า
ขอแสดงความยินดีด้วยการรวมช็อตเด็ดสุดประทับใจของทีมชาติไทย
ในการแข่งขันที่เพิ่งจบไปมาให้ดูกันอีกครั้ง
เปิดหัวด้วยความเด็ดขาดของวรุษวังสมแอล
ที่โชว์ทักษะการวางเท้ายิงบอลที่ยอดเยี่ยม

ที่เจ้าตัวแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในการเล่น

และการล็อกเป้ามุมยิงที่เกิดจากการฝึกฝนจนเคยชินนั่นเอง
ต่อด้วยการยิงยัดมุมแคบที่เป็นทีเด็ดของกีฬาฟุตซอล

นี้เราก็ได้เห็นจากเจษฎาชูเดช

และรณชัยจูงวงศุกร์ที่ซัดในเกมชนะอุซเบกิสถาน

ซึ่งเมื่อไหร่ที่คู่แข่งเปิดพื้นที่แล้วมีช่อง

แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนยิงเก่งกว่า
มาถึงเรื่องทีมเวิร์คของนักเตะชุดนี้กันบ้าง

และการแก้เพรสซิ่งที่มีความสมบูรณ์แบบ
ตั้งแต่จังหวะแรกจนถึงการจบสกอร์

ของพรมงคลศรีทรัพย์แสงกับชัยวัฒน์แจ่มกระจ่าง ก่อนยัดบอลให้เจษฎาชูเดชผู้เล่นยอดเยี่ยมรายการนี้ ได้ไขว้บอลแบบเหนือชั้นลอดขาผู้รักษาประตูมาเลเซียเข้าไปแบบดื้อๆ

ในเกมสอนบอลมาเลเซีย เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง
ส่วนอีกลูกในเกมเดียวกันที่เป็นการเซตบอลจากแดนตัวเอง

ให้อภิวัตรแจ่มเจริญตามขึ้นมาชาร์จเข้าไป

ผู้เล่นทุกคนมีส่วนกับประตูทั้งหมด
และเล่นกับบอลโดยที่ผู้เล่นมาเลเซียตัดบอลไม่ได้เลย
ปิดท้ายที่ความหนักหน่วงสะใจของลูกยิงเต็มข้อ
ที่เป็นทักษะพื้นฐานของนักฟุตซอล

สุดยอดของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาถึง สอง ประตู

หนึ่ง และเกมชนะอุซเบกิสถาน หก ประตูต่อ

จนคว้าดาวซัลโวได้สำเร็จ

ส้ไม่ไว้หน้าเหมือนกันในลูกยิงนำสี่ต่อหนึ่ง